ต่อไปนี้คุณผู้ชมค่ะขอเชิญติดตามรายการที่จัดจ้านที่สุดในย่านวิภาแล้วแหละนะคะ
ใครไม่จัดเราจัดกับรายการจัดจานยานวิพา
พบกับ สาม พิธีกร สาม สไตล์ค่ะ จัดจ้านทุกคนเลยนะคะ

แขกรับเชิญเทปแรกบอกเลยจัดจริง
สะเทือนทั้งปัตตะพีค่ะพี่หนุ่มแล้วก็พี่มดดำมาแฉกันเองคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวไปชมตัวอย่างกันสักน้อยค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้ซื้อเด็กมากูจะรีบกินเดี๋ยวมันเพิ่มค่าชั่วโมง พี่นะรู้จักคนมาเยอะๆไม่เคยเห็นใครตอแหลตอแหลตอแหล เป็นยังไง
เทปแรกสุด ยอด เออ เทปแรกก็จัดจ้านแล้วอะ
ท้อก็มีโชว์ก็มาเพราะพิธีกรเนี่ยเขาจัดจ้านกันจริงนะคะ
แถมความสามารถในครบเครื่องกันทุกคนเลยนะจ๊ะ
มาติดตามพร้อมกันค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นนั่นแหละทุกวันอาทิตย์นะคะ
เริ่ม เจ็ด มีนาคมนี้ อย่าลืมนะคะกับรายการ
จัดจานยานวิภา

รายการเขาชื่อแบบติดหูมากเลยนะใส่จังหวะเข้าไปนี่
เต้นได้เลยนะ จัด จ้านย่านวิ่ ภาอย่าลืมติดตามกันนะคะ ใช